ผู้หญิงคนนึงเนี่ยโพสต์อาการของเธอเอาไว้
เธอบอกว่าเธอเป็นแบบนี้หลังจากที่เธอไปกินหมูกระทะ
แล้วคาดว่าจะเป็นหนึ่งในเนื้อที่กินนั่นก็คือหมึกกรอบนั่น
เพราะคนอื่นไม่ได้กินเธอกิน
แล้วเธอมีอาการแบบนี้ค่ะผื่นขึ้นเต็มแขนเต็มขาเลยค่ะ

เหมือนกับลักษณะเหมือนกับแพ้สารเคมีอะไรบางอย่าง
นี่คือเหตุการณ์เมื่อหกเดือนที่แล้ว
ตื่นมาตอนเช้าตอนแรกมันเป็นผื่นเม็ดที่ข้อมือ
หลังจากนั้นมันเริ่มลามไปอย่างที่เห็นจนทั่วตัวเลยค่ะ

อาการอย่างนี้อาจจะคันหรือจะอะไรอย่างนี้นะคะ
เธอก็กินยาแก้แพ้พอไม่หายไปโรงพยาบาล
ตอนนั้นหมอสันนิษฐานว่าเป็นลมพิษ
ก็ฉีดยาเข็มหนึ่งแล้วก็ให้กลับบ้าน

ปรากฏว่าลามไปมากกว่าเดิม
คุณแม่เนี่ยก็เลยพาไปส่งโรงพยาบาล
ถึงตอนที่ไปส่งโรงพยาบาลเนี่ยหมอให้เข้าห้องฉุกเฉินเลยนะคะ
รู้สึกเหนื่อยความดันเริ่มต่ำเริ่มอันตรายแล้วนะคะ
ตรวจเลือดดูปรากฏว่าคุณหมอบอกว่าน่าจะมาจากการสารเคมีที่แช่ปลาหมึกกรอบ
ในชุดหมูกระทะที่เธอกินนั่นแหละนะคะ
ที่มันส่งผลให้ร่างกายเธอเป็นอย่างนี้แล้วเธอบอกน่าจะใช่
เพราะว่าคนอื่นไม่เป็นอะไรเลยเพราะเขาไม่ได้กิน
มีเธอคนเดียวที่กินหมึกกรอบค่ะ
ตามที่พี่เห็นในรูปประมาณว่าที่มันจะเป็นลายๆอะ
มันก็เริ่มขึ้นเหมือนออกดอกอะพี่แบบทั้งตัวเลยอะค่ะ
ใช่ใช่มันเหมือนออกดอกดอกดอกดอกดอกทั้งตัว
แล้วหมอเขาก็บอกว่าเออเนี่ยเดี๋ยวมันจะออกดอกก่อน
แล้วเดี๋ยวมันก็ค่อยๆหายหายหายยุบยุบยุบยุบยุบลงมาอะไรอย่างนี้
แล้วคือแล้วพอช่วงออกดอกมันทรมานมา

บอกว่าก็ต้องใช้เวลารักษาพอสมควรเลยค่ะ

เพราะว่าตอนที่รักษาใช้ยาสเตรอยด์ทาที่ผื่นคัน
มันก็มีผลกระทบต่อคือเป็นผดผื่นทั่วตัวเลย
แต่ตอนนี้ต้องบอกว่าหายดีหมดแล้ว
แต่ว่ากว่าจะหายสนิทใช้เวลาเลยล่ะนะคะ
เรื่องนี้เธอก็เลยเอามาโพสต์เตือนใจสำหรับทุกคน
ระวังนะคะเพราะยิ่งช่วงปีใหม่หลายท่านนะคะก็ทานอาหารกันเยอะ
อันนี้อาจจะมีความสุ่มเสี่ยงที่เราให้
ทำให้เราได้รับผลกระทบทางร่างกายได้
แล้วก็ปรากฏว่ามีคนเข้ามาแลกเปลี่ยนประสบการณ์
ลักษณะเดียวกันเป็นจำนวนมากเลยทีเดียว
คุณหมอเนี่ยนะคะตามคำแนะนำ
คือคุณหมอก็บอกว่าให้เลี่ยงของที่
อาจจะเป็นของทะเลที่แช่ฟอร์มาลีน
บางคนบอกว่ามันไม่ใช่แค่เมนูหมูกระทะนะคะพวก
พวกของต่างอย่างเช่นปลาดิบซูชิ
อันนี้ก็มีความเสี่ยงเหมือนกันถ้าเขาเอาไปแช่ฟอร์มาลีน
เราก็อาจจะเป็นแบบนี้ได้เช่นเดียวกัน
แล้วถ้าคุณผู้ชมจำได้กรมอนามัยเองก็เคยออกคำเตือนมานะคะ
ระวังการซื้อปลาหมึกกรอบที่ปนเปื้อนสารเคมี
เพราะเขาไปสำรวจมาเขาบอกว่าในบรรดาอาหารทะเลเนี่ย
ที่มันมีความสุ่มเสี่ยงว่าอาจจะมีการแช่ฟอร์มาลีน

หมึกกรอบเนี่ยเข้าไปตรวจเจอมากที่สุดเลยนะคะ
มีสารฟอร์มาลีนปนเปื้อนมากที่สุดเลย
กินเข้าไปเยอะมันก็จะมีผลกับร่างกายหัวใจเต้นเร็ว
แน่นหน้าอกปล่อยทิ้งไว้อาจจะเสียชีวิต
เพราะว่าระบบหมุนเวียนโลหิตล้มเหลวได้ค่ะ ด่างทับทิมครับไปซื้อร้านขายยามาใช้ห้าเกล็ดผสมกับน้ำนะครับแล้วก็แช่ไอสารพวกนี้ละลายออกไปได้นะครับ